ทุกคนยังจำยายจีได้ไหมคะ ที่บอกว่าโดนอมลอตเตอรี่อะ
อ่างวดตั้งแต่สองพฤษภาคมปีหกหกสองใบที่ว่าซื้อเอาไว้
แล้วก็ถูกขโมยหายไปหลังจากที่ฝากหลานสะพ้ายให้ไปตรวจให้หน่อย
จำได้ว่ามันมีมากกว่านี้แต่ตอนเอามาคืนอะ
รางวัลที่หนึ่งมันหายไป แกจำเลขได้เพราะแกซื้อตามอยู่
เดี๋ยวต้องเห็นหน้ายายจีก่อนอ่า
นะเอานี่ยายจี นี่ไงยายจีจำได้ไหม
นี่คือตอนที่คุณสุชาดาเคยไปคุยด้วยนะ ใช่ค่ะ
ใช่ให้หลานสะพ้ายไปตรวจให้หน่อย
ให้ไปหลายใบแล้วก็มันกลับคืนมาไม่ครบ

แล้วแกบอกไอ้ใบที่มาไม่ครบน่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่แกบอกแกจำได้แม่นเลย

คือกล่าวหาหลานสะพ้ายก็คือคุณแสงทองศรีอัชชาวัยห้าสิบสามปีนี่แหละ
ว่าอมลอตเตอรี่แกยักยอกลอตเตอรี่แกใช่ไหม
ล่าสุดวันนี้ตอนเที่ยงค่ะคุณแสงทองหลานสะพ้ายยายจีอะ
ไปแจ้งความสพนปลือแล้วนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับยายจีนี่แหละ
หลังจากได้หลักฐานเป็นหนังสือจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผลตรวจพิสูจน์จากกองสลากต้นคั่วทั้งสามเล่มของแม่ค้าที่ส่งมาให้ตรวจสอบ
ไม่มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในต้นคั่วทั้งสามเล่ม
เพราะตอนนั้นตำรวจบอกว่าตรวจไม่ยากหรอก
ยายบอกยายจำได้นี่ว่ายายซื้อจากใครบ้าง
ก็เดี๋ยวไปขอทางสำนักงานสลากเนี่ยเขาดูว่า
แม่ค้าลอตเตอรี่ที่ยายซื้อไปเนี่ย เขามีรางวัลที่หนึ่งไหม
ใช่ไปตรวจต้นคั่วดูก็จะรู้เลย
ถ้ามีเนี่ยอันนี้ถือว่ามีความเป็นไปได้
แต่ปรากฏว่าวันนี้ได้หนังสือผลตรวจพิสูจน์จากกองสลากแล้วว่า
ทั้งสามเล่มไม่มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในต้นคั่วเลยค่ะ ซึ่งสำนักงานกองสลากบอกว่าผลการตรวจสอบรายละเอียด ปกสลากทั้งสามเล่ม

ไม่พบว่ามีหมายเลขสลาก แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า และเลขท้าย ศูนย์หนึ่งเก้า อยู่ในเล่มเลยนะคะ
ซึ่งคุณแสงทองบอกว่าการที่ยายจีมากล่าวหาเธอว่าเป็นคนขโมยสลาก
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเนี่ยถือเป็นการหมินประมาทเสื่อมเสียชื่อเสียง
ซึ่งที่ผ่านมาหลังจากมีการนำเสนอข่าวออกไปเนี่ย
ก็ถูกคนในสังคมต่อว่าแล้วก็เข้าใจผิด
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเคยมีคลิปที่เธอกล่าวคำสาบานด้วยจำได้ไหม อ่า

ต้องคอยตอบคำถามชาวบ้านทุกวันเลยว่า
ตกลงขโมยสลากเขาจริงเหรอหรือยังไง
ยายจีบอกสาบานแบบปากขมุบขมิบ พูดไม่เสียงดัง

คือยายจีแกก็ยืนยันว่าหายจริงเอาไปจริง

ซึ่งเธอบอกเธอยืนยันมาตลอดเลยถึงความบริสุทธิ์ของเธอว่าเธอไม่ได้ขโมยเธอไม่ได้ขโมย
แล้วก็ไม่เคยเห็นสลากชุดที่ถูกรางวัลด้วย
ถึงแม้ว่ายายจีจะเป็นญาติผู้ใหญ่แต่มาใส่ร้ายป้ายสีเธอแบบนี้
ไม่เคยกล่าวคำขอโทษหรือว่าแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

เขาบอกว่าผลกองฉลากออกมาแล้ว
ว่าไม่มีรางวัลนี้ไม่ถูก
ไม่มีรางวัลที่หนึ่งที่ถูกเขากล่าวหาเรา ว่าแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้านี้ไม่มีจ้ะ
แล้วก็เลขท้ายศูนย์หนึ่งเก้าที่แม่ค้าไปยืนยันว่ามีก็ไม่มีจ้ะ
ไม่มีค่ะไม่มีศูนย์หนึ่งเก้าจ้ะตำรวจบอกอย่างนี้
ก็จะขอแจ้งความกลับจะขอดำเนินคดี

ก็ไปไหว้สารพระภูมิในบ้านจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้เธอเคยส่งคลิปมาว่าเธอไปสาบานอะ

เธอก็ไปไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากที่เธอได้รับความเป็นธรรมเนี่ยหลังเดียวกันเลยค่ะ

สาธุตายาย
สิ่งที่ลูกถูกเขากล่าวหา
ในวันนั้นวันนี้ได้ปรากฏกระจ่างแล้ว
ได้ได้ความเป็นธรรมของลูกกลับมาแล้วจ้ะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปที่บ้านยายจีอีกครั้งหนึ่งก็อยู่ใกล้ใกล้กันนี่แหละ
ก็จะไปคุยว่ายายแกรู้เรื่องหรือยัง
ปรากฏว่าประตูบ้านปิดเงียบนะคะตะโกนเรียกก็ไม่มีใครอยู่

เบื้องต้นตำรวจสพนปลือบอกว่าร้อยเวรที่ยายจีมาแจ้งความ

ก็เลยบอกให้คุณแสงทองเนี่ยมาเจอกับร้อยเวรอีกครั้งวันพรุ่งนี้ค่ะ